คุณผู้ชมค่ะเกียมเลยค่ะเกียมบินเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่ค่ะนักร้องลูกทุ่งเสียงสุดสแนนพี่มนต์แคนแก่นคูณ
เตรียมบินไปมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อจะเด้อ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไอ้พิษโควิดมันรุมร้าวเหลือเกินนะ
เดินทางออกนอกประเทศไปไหนต่อไหนก็ไม่ได้งานคอนเสิร์ตก็จัดไม่ได้แต่ตอนนี้ค่ะพอม่านฟ้าเปิดปุ๊บนี่เลยพี่มนแคนก็รีบรับงาน
ความสุขทันทีซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะแท็กทีมไปกับศิลปินรุ่นน้องร่วมค่าย
อย่างหนุ่มเต๋าภูสินและก้านตองทุ่งเงินจ้า นี่ม่วนแน่ๆนะคะ
เมื่อวานนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสไปส่งทั้งสามคน
สนามบินสุวรรณภูมิคุณผู้ชมแฟนคลับก็เดินทางไปด้วยนะคะ
หอบเอาช่อดอกไม้ไปพวงมาลัยไปไปเป็นกำลังใจให้กันถึงสนามบินเลย
พี่มนต์แคนเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโอ้โหดีใจมากเลย
ที่จะได้เดินทางไปมอบความสุขความสนุกสนานให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยในต่างแดน
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นแค่แปดวัน
แต่เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยคงจะอยากกลับมาเมืองไทยแต่ยังไม่มีโอกาส
และด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็ต้องทำงานเก็บเงินอยู่ด้วย
เอาเป็นว่าพี่มนต์แคนนี่แหละจะเดินทางไปมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้เองจ้ะ
เตรียมเพลงเตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมใจไปฝากด้วยนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะหลายปีที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนพี่น้องแฟนเพลงทางออสเตรเลีย
อยากฟังเพลงอะไรก็เตรียมไว้นะครับขอหน้าเวทีก็ได้เลยนะครับ
จริงหนูว่าคนที่อยู่ที่โน่นบางทีทำงานเหนื่อยพี่
ไม่มีเวลาเที่ยวพักผ่อนจริงถ้าพวกเราไปก็ถือว่าเป็นการมอบความสุข

เสียงร้องเสียงลำจากทางทีมงานพวกเรานะครับ
พ่อแม่พี่น้องที่ออสเตรเลียนี่ก็คือ รอเลยนะคะ